ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของการคัดเลือกทหารนะฮะ
เกณฑ์ทหารนะครับอย่างที่อ่างทองนี่ก็มีการเกณฑ์ทหารกันนะครับ
ยี่สิบสามกรกฎาคมถึงยี่สิบสามสิงหาคมนะครับที่อ่างทองเนี่ย
ชาวบ้านเขาเชื่อถือศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อขาวนะครับ
ใครที่ไปบนบานสารกล่าวบอกว่าโอ้หลวงพ่อครับอย่าให้ลูกให้หลานเนี่ย
หรือว่าอย่าให้ตัวเองเนี่ยโดนทหารเลยขอให้จับได้ใบดำเถอะ
ไม่เป็นทหารเนี่ย โอ้โห รอดทุกราย แต่ที่สำคัญคือการบนเนี่ย ใช่
ต้องบนด้วยการจะมาแก้ผ้าวิ่งรอบหลวงพ่อ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากจะแก้ผ้าวิ่งเอง
ทำยังไงฮะก็ต้องมีคนวิ่งแทนมีคนรับจ้างวิ่งแทนใช่ใช่เป็นอาชีพรับจ้าง
แก้ผ้าด้วยนะ ต้องแก้ผ้าด้วยนะครับทุกผู้ชมครับเอาไปดูนะฮะ ใช่
โอ้โห คุณลุงแกไม่ได้เมาไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
สติของแกดีนะฮะแต่ว่าแกเนี่ยฮะบอกลุงได้เดี๋ยวลุงวิ่งให้นะ
รอบสาราเลยที่ตั้งหลวงพ่อขาวเนี่ยเราก็ขออนุญาตเอาช้างน้อยมาให้คุณลุงหน่อย นะครับ
คุณลุงท่านนี้นะครับแกรับจ้างเป็นประจำครับ
เวลามีชาวบ้านมาแก้บนนะจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ล่ะ
ถ้าต้องบนด้วยการเปลือยกายแก้ผ้าวิ่งรอบพระประธานที่เรียกกันว่าเขาจะเรียกว่างิ้วแก้ผ้าอืมอ่
นะคุณลุงบุญชูครับอายุห้าสิบห้าปีแล้วปกติก็ทำหน้าที่ดูแลวิหารหลวงพ่อขาวอยู่นะ
ซึ่งอยู่ที่ข้างองค์การบริหารส่วนตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
รับจ้างเป็นงิ้วแก้ผ้าให้กับชาวบ้านที่มาว่าจ้างด้วยส่วนมากชาวบ้านก็มาบนหลวงพ่อขาว
พระพุทธรูปรูปปั้นสีขาวหน้าตักกว้างหนึ่งเมตร
สูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรที่ประดิษฐานอยู่ในวิหาร
ส่วนใหญ่ที่มาขอหลักเลยเนี่ยคือขอให้ลูกหลาน
รอดพ้นจากการเกณฑ์ทหาร สมหวังแล้วก็ต้องมาแก้บน
เพราะว่าต้องแก้บนด้วยการแก้ผ้าวิ่งรอบวิหาร
นี่ฮะใครไม่ทำก็มาว่าจ้างลุงให้ทำแทน
อย่างวันนี้ค่ะนายจักรพงศ์โมราอายุ
กับภรรยาเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีธุยานะคะ
ก็ว่าจ้างลุงบุญชูนะคะให้งิ้วแก้ผ้าเก้ารอบ
มีพวงมาลัยอีกห้าสิบพวงมีแป้งตรางูอีกนะคะ
นี่ค่ะเพราะว่าจะต้องไปจับใบดำใบแดงไงคะ ครับ
หกกรกฎาคมก็ดีก็มาบนเอาไว้
ลุงบุญชูบอกว่าวางมัดจำก่อนไหมวิ่งให้ก่อนรอบนึง

วิ่งให้ก่อนรอบนึงถ้าสมหวังเดี๋ยวส่วนที่เหลือค่อยมาต่อ

อยากจะให้ผมเล่นงิ้วแก้ผ้า ที่ความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อขาวเนี่ย
ผมอยู่หลวงพ่อข้าวทุกวัน มาจ้างผมได้
จ้างกันนะครับ อย่าลืมมาจ้างนะครับ

นี่บุญชูครับรับจ้างเล่นงิ้ว
กิ้วกิ้วกิ้วกิ้ว
โอ้โห คุณลุงอารมณ์ดีจังนะคะ
คนก็ไปบนบานกันทุกปีในช่วงเกณฑ์อาหาร
ก็เริ่มต้นจากมีคนเคยบนอย่างนี้ไง
แล้วก็ไม่โดนทหารแต่ความจริงแล้วต้องเข้าใจก่อนนะครับ
ว่าเกณฑ์ทหารในยุคนี้สมัยนี้ไม่ได้ลำบากนะฮะ

คนอยากเป็นทหารนะ ใช่ ได้ระเบียบวินัยกลับมาด้วย ครับ